เดี๋ยวจะพาไปทานเมนูเส้นกันหน่อย

ร้านนี้นะโอ้โหเป็นร้านเจ้าตำนานเลยล่ะ
เพราะว่าคงความอร่อยมากว่าสี่สิบปีแล้ว

ชื่อว่าร้านเย็นตะโฟศรีพิงครับ
อยู่ตรงข้ามกับคณะเพศัตริย์
ถนนสุเทพทางไปหลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่

เปิดขายมาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสิบสี่นู่น
การันตีความอร่อยยาวนานสี่สิบกว่าปีเลยครับคุณผู้ชมครับ
เจ้าของร้านก็บอกว่าสูตรเด็ดเคล็ดลับของที่ร้านก็คือ

เป็นสูตรของตนกับพี่สาวที่ช่วยกันคิดค้นมันขึ้นมา
กว่าจะมาเป็นซอสเย็นตะโฟที่มีความกลมกล่อมแบบนี้นะ
บอกเลยว่าใช้เวลาอยู่พอสมควร
แต่พอได้มาปุ๊บนะโอ้โหลูกค้าชอบ
รสชาติกลมกล่อมแทบไม่ต้องปรุงเพิ่มอะไรลงไปอีกเลย

แล้วก็สุขภาพอนามัยของลูกค้าเป็นหลัก

นี่สะอาด สะอ้านดู กว้างดูโล่งโอ้ย น่ากินเนาะ
เข้าไปนั่งสบายถึงแม้ว่าคนจะไปทานกันเยอะ
แต่ก็นี่แหละครับดูสะอาดสะอ้านนะครับ
แล้วก็เย็นตะโฟของทางร้าน

มีเมนูอื่นอีกด้วยให้ติดตามชิมกัน
ก็คือก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กต้มยำ
แล้วก็เกี้ยวกรอบต้มยำ

บางคนจะกินเย็นตะโฟกับต้มยำผสมกัน

แล้วแต่เลยทีเดียวสั่งได้หมดเลยนะครับ
ใครอยากจะแวะไปทานก็ไปกันได้ครับ
ร้านจะขายตั้งแต่ในช่วงเวลาแปดโมงเช้า

ใครที่อยากจะสั่งแบบออเดอร์ให้ไป

โทรศัพท์ไปพูดคุยสอบถามกันได้นะครับ
หมายเลขโทรศัพท์นี้ผมขึ้นเอาไว้ให้แล้วนะครับ

รู้จักกันดีอยู่แล้วที่จังหวัดเชียงใหม่
ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งร้านในดวงใจของใครหลายคนด้วย

นักเรียนนักศึกษาก็ไปทานกันเยอะด้วยนะคะ
ที่สำคัญคือมันสะอาดนะคุณ
คุณดูสิลูกชิ้นเขาอะไรอย่างนี้

เตี๋ยวเป็นเมนูที่กินได้ตลอดเลยนะ
สูตรเขามีมายาวนานกว่าสี่สิบปีด้วย
อันนี้ก็การันตีด้วยการเวลานี่แหละ
ไปทานกันได้นะที่จังหวัดเชียงใหม่นะ